คุณอรัชพรชอบดื่มน้ำตาลสดไหมฮะ?

ใช่มันแบบหอมหวานกำลังดีอร่อยค่ะ
ใช่น้ำตาลสดนี่เวลาเขาขายเท่าไหร่ก็อย่าไปต่อเขาเลยนะครับ
มันหายากแล้วกว่าเขาจะได้มาไปปาดตาเนี่ยอันตราย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพิศนุโลกครับ
พ่อเท่าอายุเจ็ดสิบสองปีขึ้นไปปาดตานจะเอาน้ำตาลสดมาขาย
ใช่ครับท่านตกลงมาเสียชีวิตตรงนี้เลยฮะ

เนี่ยครับตำรวจสพวัดโบดครับ
แล้วก็หน่วยกู้ภัยพิสุนโลกมูลนิธิประสาทบุญสถานนะฮะ
เข้าตรวจสอบคนเสียชีวิตที่เกิดเหตุนะครับ
ที่บ้านท้อแท้นะฮะชื่อบ้านนะ
บ้านท้อแท้ตะบนท้อแท้อำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลก
ไปเจอร่างผู้เสียชีวิตนอนหงายอยู่ใกล้โคนต้นตานครับ
ทราบชื่อคือนายไพร้อด้วงอินอายุเจ็ดสิบสองปี

ในที่เกิดเหตุเจอไม้ไผ่สำหรับใช้แทงราวขึ้นต้นตานนะฮะ
เก่าแล้วก็หักตกอยู่ที่ต้นตานอยู่ตรงโคนนี่ฮะนี่ฮะอันนี้แหละครับ
นายวีรศักดิ์ดีเหม็นนะฮะท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่๓
เล่าบอกว่าคุณตาไพร้อเนี่ยนะคนตายเนี่ย
มีอาชีพขึ้นตาลตะโนดหาเลี้ยงชีพ
จากหาเลี้ยงชีพตัวเองแล้วต้องหาเงินมาเป็นค่ายา
รักษานางล้วนด้วงอินอายุเจ็ดสิบปี
ภรรยาของท่านที่ล้มป่วยด้วย
คุณตาไพร้อจะขึ้นตานวันละสองรอบครับ
เช้ากับเย็นเพื่อจะเอาน้ำตาลสดไปขาย
เช้าวันนี้คุณตามาขึ้นต้นตานครับ
ที่ริมถนนหน้าวัดมีสามต้นหนึ่ง สอง สามเนี่ยนะฮะนะครับ
หลังจากขึ้นต้นแรกแล้วเนี่ยคุณตาน่าจะแทงราวโดยใช้
ไม้ไผ่เนี่ยพาดไปที่ต้นตานที่อยู่ใกล้กันอะนะ
จะไปอีกต้นหนึ่งอะระหว่างใช้มือสองมือโหนตัวไป
ไม้ไผ่มันหักครับเนี่ยฮะมันหักแบบนี้
ทำให้ร่างตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิตเลยครับ
ตำรวจก็ให้กู้ภัยนะครับนำร่างคุณตาไพร้อนะครับ
ส่งให้แพทย์ชนสูตรนะฮะที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลพุทธชินราช
แล้วก็มอบศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็
ต้องมีคนไปดูนางล้วนด้วงอินภรรยาของท่านด้วยนะฮะ